ปินไอดอลกรุ๊ปชื่อดังซึ่งได้รับฉายาในโลกโซเชียลว่า
ธิดาชาวสวนครับจากการเชียร์ทีมฟุตบอลและผลมักจะออกมาตรงกันข้าม
ให้สัมภาษณ์กับช้างศึกว่าเธอประทับใจบรรยากาศการเชียร์ของแฟนบอลไทย
หลังจากได้ไปเชียร์ทีมชาติไทยที่สนามในเกมอาเซียนคลับ สองพันสิบแปด
รอบแบ่งกลุ่มนัดแรกที่ชนะติมอร์เลสเต้ เจ็ดต่อ
พร้อมกับเชิญชวนแฟนให้มาเชียร์ทีมชาติไทยเจอกับอินโดนีเซีย

นำโดยออนปันมิวสิกจะไปเชียร์เกมนี้ด้วยครับ
ต้องบอกว่าอินโดเป็นเป็นทีมที่น่ากลัว

สองหนึ่ง สองหนึ่ง

ทั้งหนึ่ง
อยากบอกกองเชียร์ว่าตอนเข้าไปนั่งในสนามรู้สึกสนุกไปด้วยมาก ๆ เลยค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นไปได้คืออยากจะไปยืนแถวนั้นแล้วก็ไปกระโดดโลดเต้นด้วยเลยอะ
คือเรานั่งห่างไกลจากกองเชียร์มาก ๆ เลยนะคะ
แต่พี่เขาคือเหมือนส่งเสียงแล้วก็ส่งพลังมาถึงตรงนี้จริง

วันพรุ่งนี้นะครับทีมชาติไทยจะลงเตะนัดที่ สอง ในกลุ่ม บี ต้อนรับอินโดนีเซียที่ราชมังคลากีฬาสถาน ลงสนามเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ